คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวชีวิตรันทศนะคะ
ยายอยู่กับหลานชายสองคน
แต่ตอนนี้หลานชายทั้งสองคนบอกว่าอยากเจอหน้าแม่

ส่วนพ่อก็หนีไปมีเมียใหม่
นี่ตอนที่นักข่าวของเราไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของสามยายหลานคุณ
คิดดูสิบ้านที่มาปลูกตรงนี้

เออมันเป็นสังกษีเนี่ยเป็นเพลิงพักตรงนี้ค่ะ
เราไปเจอกับทางคุณยาย

เป็นหลานน้องอาทิตย์พันมหาอายุสิบแปดปี
กับน้องสกลวัฒน์พันมหาอายุสิบสี่ปี
นี่ค่ะอยู่ที่เพลิงพักตรงนี้
ฝาบ้านก็ทำมาจากสังกษีเก่าคุณ

จะอยู่กันยังไงฝนตกก็เปียกไปหมด
เพราะว่าบ้านก็สร้างขึ้นมาแบบเป็นเพลิงขึ้นมา
ทำจากก้อนอิดจากฝาไม้เก่า
อยู่ตรงท้ายหมู่บ้านที่อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรนะคะ
คุยกับคุณยายน้อมจิตคุณยายบอกว่า
ที่ยายต้องพาหลานสองคนมาอยู่ตรงนี้
เมื่อก่อนก็เคยมีบ้านนะแต่เอาที่ดินไปจำนองกับเพื่อนบ้าน
จะส่งตังค์ให้กับลูกเขยก็คือพ่อของหลานนี่แหละค่ะ

ไม่กลับมาไปมีเมียใหม่ทิ้งครอบครัวไปเลย
ทำยังไงบ้านที่อยู่เดิมก็จะถูกยึดสิ

ก็เลยต้องมาปลูกบ้านตรงนี้ชั่วคราวก่อน
หลังจากบ้านตรงนั้นถูกยึดไปแล้วเนี่ยนะคะ
แม่ของหลานทั้งสองคนเนี่ยก็คือลูกสาวของคุณยายนี่แหละ
ก็เลิกกับลูกเขยไปทำงานหาเงินที่พัทยานี่
ไปมาห้าปีแล้วไม่ได้ติดต่อกับที่บ้านเลย

ตอนนี้ยายกับหลานทั้งสองคนอยู่กันแบบยากลำบาก
นี่ตอนที่คุณยายเปิดรูปลูกสาวให้ดู

ยายบอกว่าทุกวันนี้นะไปทำงาน

เอามาเลี้ยงดูสามชีวิตแบบนี้ฟังคุณยายหน่อยค่ะ
มีอย่างยังมีอย่างกับมาอยู่บ้านสักคนแล้ว ลูกเต้าคิดฮอดเนาะไอ้บางเด่นบอล ต้นหลาน ลูกก็หากินได้เดี๋ยวละ ส่วนหลานเนาะ กดดันหลาย เบิ่งละมื้อนี้ ดีอยู่เนาะหลานมันหู
จักความอยู่ ฮู้ก็ยังว่าอันถามให้บ้านเขาเจ้าเขาเจ้าก็ว่าฮู้ไง ร้านฮู้ร้านฮู้อยืนบ่ยาย
หลานเป็นเด็กดียายบอก
ใช่ค่ะเป็นเด็กดีก็จริง

อย่างหลานคนเล็กเนี่ยเรียนแค่ชั้นปหกเองค่ะ

แล้วเราก็คุยนะคุยกับหลานทั้งสองคน

ส่วนคนเล็กก็ร้องไห้บอกว่าคิดถึงแม่

ถ้าแม่ดูอยู่นะติดต่อกลับมาหาหน่อย
เพราะว่าทั้งสองคนอยากให้แม่ติดต่อมาจริง
เราอยากให้ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมว่าแม่ของเด็กเนี่ย

ชาวบ้านเขาบอกว่าหลานทั้งสองคนเนี่ยเป็นเด็กขยันเลยแหละ

ใส่เสื้อผ้าแบบขาดมาช่วยงานศพคนในหมู่บ้าน
แล้วทุกคนในหมู่บ้านก็รู้สึกสงสาร

ทีนี้เบื้องต้นทางแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดต
ก็ประสานให้ทั้งสองคนได้เรียน
เรียนกศนแล้วก็มีชาวบ้านเขามาช่วยกัน
นี่ค่ะจากเพลิงพักที่อยู่ตรงนี้
เขาเปลี่ยนสังกษีบ้านให้ใหม่
เพราะว่าไอ้ที่มันเป็นรูมันกันแดดกันฝนอะไรไม่ได้
พอเปลี่ยนใหม่แล้วมันก็ดีขึ้นหน่อยค่ะ
ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วอย่างน้อยฝนมันก็ไม่รั่วเข้ามาในบ้าน
จะได้อาศัยหลับนอนกันในเพลิงพักแห่งนี้นะคะ